สวัสดีครับ ผมหมอเอกธนวัฒน์นะครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ด
บางซื่อดุสิตเฉพาะแขวงถนนนครชัยศรีเบอร์ สิบห้า
สำหรับเรื่องของบุคลิกหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกนะครับต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับกระแสที่เกิดขึ้น
แต่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปผมคิดว่ามันเหมือนการซื้อหนังสือ
บางคนเนี่ยซื้อปกนะครับก็ซื้อเลยดูปกก็ซื้อเลย
บางคนเนี่ยดูปกต้องดูเนื้อหาถึงค่อยซื้อ บางคนไม่สนปกสนแต่เนื้อหานะครับ
แล้วค่อยซื้อก็มีนะครับซึ่งผมและผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งในที่นี้นะครับ
ไม่เคยมีใครที่บอกว่าอยากจะขายแค่ปกนะครับ แต่พวกเราอยากจะขายเนื้อหาที่อยู่ข้างในนะครับ
สำหรับในวันนี้ผมคิดว่าสำหรับนักการเมืองรุ่นใหม่นะครับคงไม่มีใครให้คำตอบที่พิสูจน์แล้วได้นะครับ
ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยท่านจะไม่จะไม่ชอบใจนะครับหรือชอบใจนะครับ
บอกไม่ได้ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับแต่ผมอยากให้ท่านมองอย่างนี้ครับว่า
ถ้าหากท่านไว้วางใจผมอยากให้ผมเป็นปากเป็นเสียงของท่านในสภา
ผมอยากเห็นประเทศไทยแบบนี้ครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากเห็นประเทศไทยนะครับ
ที่มีคนไข้หรือผู้ป่วยที่รอรับการบริจาคอวัยวะอยู่นั้น สามารถที่จะรับการบริจาคอวัยวะได้อย่างทันท่วงที นะครับ
โดยที่ไม่ติดขัดทั้งทั้งที่วิวัฒนาการวิทยาการทางการแพทย์นั้นพร้อม
คุณภาพของบุคลากรการแพทย์นั้นพร้อมนะครับได้โปรดให้ความไว้วางใจผม
ถ้าท่านอยากเห็นประเทศไทยที่คนไข้ไม่จำเป็นต้องตื่นตีสี่นะครับ
เอารองเท้าแตะหูคีบไปวางเพื่อต่อคิวนะครับหรือรอรับยาเป็นชั่วโมงชั่วโมงที่โรงพยาบาลได้โปรดไว้วางใจผมนะครับ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวบางซื่อดุสิตถ้าท่านอยากเห็นเขตของเราที่เป็นเขตแห่งอนาคตนะครับ
มีการพัฒนาพื้นที่โดยรอบขนส่งมวลชน ไม่ให้เป็นเพียงแค่คอนโดมิเนียมหรือที่พักอาศัย
มีตลาด มีพื้นที่สาธารณะ มีสวนหย่อมนะครับ
ให้ประชาชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้สอยได้โปรดให้ความไว้วางใจผม
และสุดท้ายถ้าท่านอยากเห็นประเทศไทยที่มีผู้แทนในสภาเป็นตัวแทนของท่านจริงๆ
โดยเฉพาะบางซื่อดุสิต ได้โปรดให้ความไว้วางใจผม ขอบคุณครับหมดเวลานะครับอืม